ดีปีนเข้ามาที่บ้านเอาน้ำมันราดบ้านคนอื่นเขา

เหตุการณ์นี้วงจรปิดจับภาพได้นะ

ดูเหตุการณ์กันหน่อย ใช่ค่ะดูเหตุการณ์กันนะคะ วางเพลิงอะ
คลิปนี้มันไม่มีเสียงหรอกค่ะเดี๋ยวดูค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้คุณดูสิไฟลุกแล้วอะแล้วมาถึงก็เทน้ำมันราดบ้านคนอื่นเขาอะ
จับภาพได้ชัดเจนแล้วนะคุณเทน้ำมันทั่วบ้านเลยอะ ใช่คือตั้งแต่ปีนี่นี่
ปีนกระโดดปั๊บข้ามรั้วเข้ามาแล้วเอาถังน้ำมันมานะ
เทราดจุดไฟเผาไม่ใช่แค่จุดไฟเผาอย่างเดียวไง
เขายังไปทำลายข้าวของกระจกกระจกแตกหมดเลยค่ะ ครับ
บ้านเสียหายหลายจุดแต่จุดที่หนักที่สุดเนี่ยคือห้องครัว
อยากให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อยผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาทำแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
แล้วพอก่อเหตุเสร็จนะทิ้งถังน้ำมันเอาไว้ด้วยแล้วก็หนีไปเลย
จริงคนที่เอามาลงเฟสเขามีการถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ
ในห้องของเขาที่รับความเสียหายเขาบอกว่าโอ้โหนี่ในห้องเขา
ได้รับความเสียหายไปหมดเลยเพลิงมันไหม้ไปหมดเลยนะฮะ
การวางเพลิงแท้เลยคุณข้อหานักนะ
ใช่ค่ะ ขอให้จับตัวได้เร็วด้วยนะคะ